มาทั้ง สิบเอ็ด คนเลยค่ะ เมื่อวานนี้มากัน สาม คนค่ะ
คุณไอซ์สรรยูนะคะคุณฟิล์มธนพัฒน์รวมไปถึงนนทนนท์ค่ะ
มาเมาส์มอยกันนะคะคอนเสิร์ตมีวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้นะคะ
พอเจอนุ่มไอซ์เขาก็มีเรื่องเกี่ยวกับป่วยเหมือนกัน
หนุ่มไอซ์ลันยูล่าเริงร้องเพลงเก่งเต้นเก่ง

เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเกิดจากกระแสบูลลี่นะคะ
คอมเมนต์ต่างในโซเชียลในเน็ต
ไม่ดังบ้างเพลงแป๊กบ้างอะไรบ้างเนี่ยแหละค่ะ

แล้วก็คุณไอซ์ก็ฝากเตือนสติคนที่ชอบบูลลี่มาด้วยนะคะ

คือสาเหตุที่ไอซ์กลับมาโพสต์เรื่องนี้เนี่ย
เพราะว่าวันนี้วันนี้ไอซ์เนี่ยมีสภาพจิตใจที่แข็งแรงมาก

แต่ละคนความเข้มแข็งของจิตใจมันไม่เท่ากัน
ก็เลยคิดถึงเหตุการณ์ตอนนั้นที่มันกดดันมากเลย
แล้วก็รู้สึกว่าโอ๊ยมันอยากมันอยากจะนอนทั้งวันเลย
มันก็ไม่อยากที่จะตื่นขึ้นมาแล้วอะไรอย่างนี้
ก่อนที่จะเขียนก่อนที่จะพูดหรือก่อนที่จะทำอะไรก็ตาม
ถ้ามันจะมีผลกระทบต่อหัวจิตหัวใจของใคร

ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญในสังคมไทยตอนนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าวงการบันเทิงจริงก็เหมือนเป็นปกตินะคะ
มีขึ้นมีลงคลื่นลูกใหม่ก็มีกันเยอะ
ก็ให้กำลังใจกับทุกคนก็แล้วกันนะคะ